ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้
ถ้าใครลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แต่มีเหตุให้ไปไม่ได้
หรือไม่ได้ไปหรือติดขัดอะไรเนี่ยคำถามคือ
แล้วสิบสี่พฤษภาคมนี้วันเลือกตั้งจริงอะ
คุณยังมีสิทธิไปเลือกตั้งอยู่หรือเปล่าเรามีคำตอบมาให้ในเช้านี้ต้องรู้
อย่างที่บอกไปครับใครลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ็ดพฤษภาคมแต่อาจจะลืม
หรือมีเหตุให้ไปไม่ได้เนี่ยจะเท่ากับพลาดการเลือกตั้งในปีนี้เลยนะครับ
เพราะไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมได้อีก
และถ้าไม่อยากถูกจำกัดสิทธิต้องแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ
โดยไปแจ้งได้ที่นายทะเบียนณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต
และช่วงวันนี้ถึงวันพุธต้องระวังพายุฤดูร้อนนะครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน
ช่วง แปดถึงสิบ พฤษภาคมนี้ใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัด ทั้งเหนือ อีสาน กลาง รวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑล จะเกิดพายุฤดูร้อน มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งครับ
และอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วย หลังจากนั้นในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม จะได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อนในอ่าวเบงกอลตอนกลางทำให้มีฝนตกในไทยต่อเนื่องครับและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งคลื่นลมในทะเลสูงกว่า สี่ เมตรเลยทีเดียวช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังสุขภาพและการเดินทางด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องรู้ครับโดยกรมสรรพากรออกมาชี้แจงถึงข่าวว่ากรมสรรพากร
เก็บภาษีเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยเก็บคนที่เดินทางออกด้วยเครื่องบินโดยสารเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทและเดินทางด้วยเรือหรือรถยนต์ห้าร้อยบาทอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาชี้แจงว่าเป็นเพียงการเปิดรับฟังความเห็นต่อพระราชกำหนดภาษีการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายผ่านทางเว็บไซต์กรมสรรพากรระหว่าง สามถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นยังนะยังไม่ได้เป็นการเตรียมการที่จะจัดเก็บ
การเดินทางออกนอกราชอาณาจักรแต่อย่างใดและกฎหมายฉบับนี้ก็มีการยกเว้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วครับ